เอาส่วนชาวบ้านในอำเภอสิงหานครที่สงขลาเนี่ยนะคะ
เขารวมตัวกันเป็นพันคนค่ะไปรวมตัวกันที่หน้าศาลาอเนกประสงค์
เขาบอกไปร้องเรียนไปกันเยอะเลย
ทั้งหมดนี้เป็นผู้เสียหายจากการถูกหลอกลวงโดยนางสาวเบส
เขาบอกว่านางสาวเบสเนี่ยมาชักชวนบุคคลเหล่านี้เป็นพันเนี่ย
ไปลงทุนแต่เป็นการลงทุนในโลกออนไลน์ลักษณะเอาเงินไปรวมกัน
และเดี๋ยวหนึ่งสัปดาห์จะได้คืนมาดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้
แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยตอนแรกลงทุนไปได้เงินนะ
แต่หลังเริ่มไม่ได้แล้วต้นทุนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยและเนี่ยค่ะมากันเป็นพัน
เขาถูกนางสาวเบสหลอกเนี่ยนะคะ เขารวมตัวกันและแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ
กลุ่มแรกไปที่บ้านของครอบครัวคนที่ถูกกล่าวหาว่าช่อโกง
หรือว่าคนที่มาหลอกเนี่ยนะคะชื่อนางสาวเบสชื่อจริงนางสาวกรองทองเกิดพุ่ม
ขณะที่อีกส่วนค่ะไปที่บ้านแล้วก็ไปที่ร้านขายเครื่องสำอางของนางสาวเบสเนี่ยนะคะ
ไปเพื่อจะทวงถามขอเงินต้นทุนคืนขอขอต้นคืนก็ได้
ดอกเบี้ยเนี่ยไม่เป็นไรขอต้นคืนมาหน่อย
ไปกันเป็นพันคนเนี่ยนะคะและรวมมูลค่าความเสียหายประมาณแปดร้อยล้านบาท
ไปถามผู้เสียหายรายหนึ่งค่ะเขาก็เล่าให้ฟังสองเดือนที่แล้วนะ
ลงทุนไปหลายครั้งเลยรวมยอดประมาณหนึ่งล้านบาท
จุดเริ่มต้นคือลงทุน หนึ่งหมื่น บาท และหลังจากนั้นได้ดอกเบี้ย สองพัน บาท
โอ้โหลงทุนไปหนึ่งหมื่นได้ดอกเบี้ยสองพันเยอะนะ
ก็เลยทยอยลงทุนไปเรื่อยแต่พอมีปัญหาค่ะ
เริ่มไม่ได้เงินละดอกเบี้ยก็ไม่ได้ละถามไปที่นางสาวเบส
นางสาวเบสบอกเดี๋ยวจะเคลียร์ให้แต่จนถึงขณะนี้ค่ะ
เงียบหายติดต่อไม่ได้ค่ะ นายสุภสรรบุญโยภาสทนายความ
ผู้รับมอบอำนาจจากนางสาวเบสผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะ
เปิดเผยว่าวันนี้เองนะเขาได้รับอำนาจจากนางสาวเบส
มารับข้อเสนอจากผู้เสียหายสรุปว่าทุกคนจะขอเงินต้นที่ลงไป
เอาคืนมาหน่อยทางทีมทนายเดี๋ยวจะกลับไปเจรจากับนางสาวเบส
ว่าจะเคลียร์ยอดได้เท่าไหร่จะคืนเมื่อไหร่และจะให้คำตอบ
รวดเร็วมากค่ะพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังนะครับ
พรุ่งนี้ว่าเขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะแต่ล่าสุดค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านพักของนางสาวเบสเนี่ยนะคะ
เขายังหลบหนีอยู่นะตอนนี้ยังไม่มีใครเจอตัวเขาเลยนะคะ
แต่บ้านหลังนี้ที่ทีมข่าวลงไปเนี่ยเป็นที่พักของพ่อแม่
พ่อแม่สามีนางสาวเบสนะเปิดเป็นกิจการขายข้าวสารนะคะ
วันนี้ปิดรั้วประตูบ้านปิดแถมคล้องกุญแจด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เลยโทรไปติดต่อแม่ของนางสาวเบส
เพื่อที่จะสอบถามเรื่องราวต่างแล้วก็ความเคลื่อนไหวของนางสาวเบสว่า
พูดคุยกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เธอบอกว่าเธอจะไปไหนเนี่ยล่ะคะ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราโทรไปติดต่อได้นะนัดได้นะ
แต่สรุปไม่มาตามนัดค่ะโดยอ้างว่ากลัวว่าชาวบ้านเนี่ย
จะมาหาว่าตัวเองแก้ตัวแทนลูกชายและลูกสะพ้าย
ตัวเธอเองยอมรับว่าเบสเป็นลูกสะพ้ายจริง
ลูกชายและลูกสะพ้ายพักอยู่ที่บ้านหลังนี้
และบ้านพักในตัวเมืองสงขลาแม่ของ นายธนสิทธิ์เนี่ยนะคะ
ธนสิทธิ์เป็นสามีของเบสนะคะบอกว่า
ตัวเองก็ได้เป็นสมาชิกเงินออนไลน์โดนเบสหลอกไปหลายหมื่นบาทด้วย
ส่วนลูกชายอีกคนก็โดนหลอกหลักแสนซึ่งจะไปแจ้งความด้วยเหมือนกันนะคะ
นายประมาณยักษพันธ์ทนายความตัวแทนของผู้เสียหายรวมรวบรวมเอกสารประมาณได้ประมาณหกร้อยคนเนี่ยนะคะ
เดินทางมาแจ้งความพร้อมลงบันทึกประจำวันที่สพม่วงงาม
ยังมีไปที่เพื่อที่จะไปลงบันทึกประจำวันด้วยนะคะ
ที่สพสงขลา สามสิบ คนสพสิงหนครอีก ยี่สิบ คน
พันธุ์ตำรวจเอกธนิษฐพันธ์เทียนเจริญผู้กำกับการสพม่วงงาม
บอกว่าขอให้ผู้เสียหายที่อยู่ตามสถานที่ต่างมารวมตัวกัน
ลงบันทึกประจำวันไว้หน่อยที่สพใกล้บ้าน
ส่วนคดีทั้งหมดเดี๋ยวจะรวบรวมสำนวนแล้วก็ส่งให้ผู้บังคับการจังหวัดสงขลา
เพื่อจะได้ไม่เกิดความซ้ำซ้อนและจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ระมัดระวังกันหน่อยนะคะเรื่องนี้คือช่วงนี้เนี่ยมันมีการหลอกเรื่องลงทุนออนไลน์
อะไรแบบนี้เยอะเหมือนกันตรวจสอบให้ดีนิดนึงนะคะ